ที่จังหวัดนราธิวาส ได้เวลาไปหาอะไรอร่อยทานกันแล้วค่ะ
เพราะว่าบอกเลยว่าถ้าคุณไปที่นี่แล้ว
คุณจะพูดได้คำเดียวว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง
ใหญ่ไหมล่ะ ว้าวใหญ่ไหมคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือโรตีนะ
แต่เป็นโรตีพิซซ่าถาดยักษ์เครื่องแน่นโอ้
เป็นทั้งโรตีทั้งพิซซ่าคือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะจ๊ะ
เจ้าของไอเดียนี้ก็คือคุณพี่เอริกแจ็คสเปโร่เจ๊หลง
ชื่อดิเจ้าของร้านเจ้าของร้านเขาบอกว่าโรตีพิซซ่าของที่ร้านนะ
เขาจะทำเป็นแบบแป้งบางกรอบนอกนุ่มในแล้วก็
เขาจะโรยเครื่องแบบแน่นเลยใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพและพิถีพิถันมาก
ส่วนซอสที่ใช้เนี่ยนะคะเขาก็ปรุงสดใหม่แบบวันต่อวัน
ตามสูตรเฉพาะของทางร้านที่เป็นความลับ
คุณผู้ชมรู้ไหมพี่เจ้าของร้านเขาอิมพอร์ตมาจากนอกนะฮะ
เพราะคุณพี่เอริกเนี่ยเคยมีประสบการณ์ทำพิซซ่าจากประเทศสวีเดนมาก่อน
แล้วก็เป็นสิ่งที่การันตีได้ว่าเฮ้ยฝีมือของเขาไม่เป็นสองรองใคร
เพราะว่าสามารถเลือกพิซซ่าได้สองหน้าคือหน้าซีฟู้ดกับฮาวาเอียน
ส่วนโรตีถาดยักษ์นี่นะคะขายในราคาสองร้อยบาทรายได้ดีมาก
รายได้วันหนึ่งขายได้ประมาณสี่หมื่นถึงเจ็ดหมื่นบาทวันละประมาณสี่ร้อยห้าสิบถาดอะ
ตอนนี้ทางร้านเขาจะขยายสาขาเพิ่มเติมอีกสองสาขาก็คือหัดใหญ่กับสตูนนะ
สำหรับใครที่สนใจจะไปลิ้มลองความอร่อยก็ไปได้ที่ร้านอีริกแจ็คสเปโร่นะคะอยู่ที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
อยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านตันตันหยงเนี่ยประมาณ ห้าร้อย เมตร ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม ทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์นะจ๊ะ
ติดต่อไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง อุ้ยดูกินกุ้งใครชอบกินจุ้ง อ้าวคุณผู้ชมยังไม่หมด